คุณผู้ชมครับในต้นสัปดาห์หน้าจะเข้าสู่วันลอยกระทงแล้วนะครับ
ณ ขณะนี้เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเตรียมความพร้อม
แล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยเช่นเดียวกันกับกรุงเทพมหานคร
วันนี้ผู้ว่ากอทมลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยและเตรียมความพร้อม

ปฏิบัติการตรวจสอบความเรียบร้อยทางน้ำของเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
ทั้งกรุงเทพมหานครกรมเจ้าท่าตำรวจน้ำและการสนับสนุนเรือจากภาคเอกชน
เป็นการแสดงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยทางน้ำ
แก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง
ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่า
เจ้าหน้าที่จะสามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดอุบัติเหตุ
ผลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้ตรวจสอบความแข็งแรงและมาตรฐานของท่าเรือ
กำชับให้เชือกอุปกรณ์ต่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
โดยแต่ละโป๊ะจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องน้ำหนักคน

ทั้งนี้ยังได้ย้ำผู้ประกอบการเรือภาคเอกชน
ระมัดระวังการปิดกั้นท้ายเรือขึ้นลง
ควรจอดให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ผู้โดยสารตกเรือ
เราพยายามตรวจทุกโป๊ะทุกท่าเรือว่า
ความมั่นคงแข็งแรงของท่าเรือเนี่ยมีพร้อมแค่ไหนเพียงใด
อย่างเช่นอาจจะดูเชือกที่มันมันยังใช้เชือกผูกอยู่ก็
ก็จะดูว่า เชือกมันเก่าหรือเปล่า
และที่สำคัญที่สุดคือ ป้ายที่บอกจำนวนผู้ที่ลงบนโป๊ะ
สมมุติว่าบอกว่าลงได้แปดสิบคนเนี่ย

ผมก็เลยตัดปัญหาเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เทศกิจมา
ก็อาจจะร่วมกับทหารอยู่ประจำโป๊ะ
แต่ต้องให้ลงได้แค่ เจ็ดสิบห้า
นอกจากนี้กทมได้ร่วมปล่อยแถวขบวนรถดับเพลิงและกู้ภัย
รถสายตรวจเทศกิจรถหน่วยแพทย์กู้ชีวิตจำนวนเกือบสี่สิบคัน
กระจายตามจุดท่าเรือทั่วกรุงเทพ
เพื่อรณรงค์ความปลอดภัยในช่วงเทศกาล
ซึ่งกรุงเทพมหานครมีโป๊ะเรืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
และลำคลองทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบหก แห่ง
ปิดปรับปรุงซ่อมแซมและงดใช้งาน เจ็ดสิบ แห่ง
และเปิดสวนสาธารณะ สามสิบ แห่งให้ประชาชนมาร่วมลอยกระทง
แต่งดการจัดกิจกรรมรื่นเริงรวมถึงห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟ
ในปีนี้กรุงเทพมหานครขอความร่วมมือห้ามจำหน่ายดอกไม้ไฟ
หากพบผู้ฝ่าฟื้นจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
และปรับไม่เกิน หกพัน บาท
เช่นเดียวกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ที่ออกมาเตือนผู้ปกครองให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเด็กจมน้ำ
ซึ่งเด็กมีความเสี่ยงที่จะลื่นและพลัดตกได้
เหตุการณ์ที่พบบ่อยคือลงไปเก็บเงินในกระทง
ขณะที่กลุ่มผู้ใหญ่ความเสี่ยงจะเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากมีการดื่มสุรา
จากข้อมูลช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพัน
พบว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตมากถึง สี่ร้อยสามสิบแปด คน
แยกเป็นเด็กจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน หรือร้อยละ
เฉพาะในวันลอยกระทงวันเดียวนั้น
มีคนจมน้ำเสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
โดยแยกเป็นเด็ก ห้าสิบเก้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ

ซึ่งมากกว่าในช่วงวันปกติเกือบสองเท่าตัว
นอกจากนี้ยังพบว่าเป็นชายมากกว่าหญิงประมาณสองเท่า
และกลุ่มอายุที่พบมากสุดคือ ห้าถึงเก้า ปี
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน